ก็อย่างที่ทราบนะฮะคดีที่เกิดขึ้นที่นายวรยุทธ์เนี่ย
ขับรถเฉียวชนกับจักรยานยนต์ของดาบวิเชียนเมื่อปีห้าห้า
คดีมันก็ต่อเนื่องผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอายการมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดี
แล้วก็เนี่ยฮะกำลังลื้อกันอยู่ตั้งกรรมการกันอยู่ว่าเออจะเอายังไงกันดี
จะฟ้องไม่ฟ้องคำสั่งเป็นเด็ดขาดไม่เด็ดขาดอย่างไร
เอาเป็นว่าวันนี้เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุดครับสารอาญากรุงเทพใต้
อนุมัติหมายจับในบอสอยู่วิทยาสองข้อหานะครับ
ขับรถประมาทแล้วก็เสพโคเคนแล้วยกเลิกหมายจับเดิม
หมายจับเดิมที่ว่าอัยการฟ้องไม่ฟ้องตำรวจแย้งไม่แย้ง
ไม่เป็นไรเอาตรงนี้เลยนะครับวันนี้ฮะสอนอทองหล่อนะครับ
ไปสารอาญากรุงเทพใต้ไปขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับนะครับ
ยื่นหนังสือขอเพิกถอนหมายจับก่อนนะฮะเพิกถอนหมายจับ
นายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือว่าบอสฐานความผิดขับรถโดยประมาท
โดยการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เป็นหมายจับเดิมที่เหลืออยู่ข้อหาเดียวแล้วมีปัญหาอยู่
อันนี้ขอเพิกถอนไป แล้วสอนอทองหล่อนะครับ ค่ะ
ขอออกหมายจับใหม่ในความผิดฐานขับรถโดยประมาท
โดยการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทสองหรือโคคาอีนหรือโคเคนนั่นแหละ
นี่นะฮะอัตราโทษนะครับมีอัตราโทษสูงเกินสามปีนะครับ
อายุความนะครับ สิบห้าปีนะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะมีเวลาอีก
ไปถึงไม่เกินวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ด
ในการที่จะดำเนินคดีกับในบอสอยู่วิทยานะครับ
สารอาญากรุงเทพใต้พิจารณาแล้วมีคำสั่งนะครับ
ให้ออกหมายจับนายวรยุทธ์อยู่วิทยาได้แล้วก็ให้ยกเลิกหมายจับเดิม
ตามคำร้องของพนักงานสอบสวนสนทองหล่อ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เอาเป็นว่ามีสองหมายจับที่ออกมาและสารอนุมัติในวันนี้นะครับ